ถามจริงตอบตรงกับคนในวงการกีฬา
อยู่กับผมเจวรปัตรทุกวันพฤหัสสองทุ่ม
วันนี้ผมเชิญน้องมิ้วจิรพงศ์มีนาพระ
ลมกดทีมชาติไทยเจ้าของสามเหรียญทองซีเกม
ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เมียนมาเมื่อปี สองพันสิบ
ตอนนั้นเขาโด่งดังเป็นพลุแตก

ทั้งวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร สองร้อย เมตร

ที่เป็นหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์สามสมัยหลังสุดด้วย

ส่วนผลงานเอเชียก็เคยพาไทย
คว้าเหรียญทอง สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชิงแชมป์เอเชีย

จากหัวอกนักกีฬาสมัครเล่น สิบสาม ปี

ผ่านเข้ามาในชีวิตเขามากมาย
ตอนนี้มิ้วพร้อมแล้วครับที่จะเล่าให้เราฟัง

กับน้องรุ่นหลังได้ก้าวข้าม

เหมือนเป็นการส่งไม้ต่อความสำเร็จของตัวเอง
ให้คนที่มีพลังบวกมารับต่อไป
คิดมานานไหมสำหรับการเลิก

คือผมไม่เคยคิด ผมไม่เคยคิดว่าผมจะหยุดวิ่งก่อนจ

ผมปีนี้ผมยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้า

ตัดสินใจนานนะครับก็คุยกับโค้ชแฝดเล็กก็คือ
ลุงเล็กครับผมขออนุญาตไป อบรม

แล้วทีนี้ลุงเล็กก็เหมือนแบบในใจก็ไม่อยากให้ผมหยุดหรอก
โอเคลุงเล็กก็ยอมรับในการตัดสินใจของผมแล้ว
พอช่วงประมาณเดือนมีนามันก็มีโควิด

โควิดน่าจะอยู่ไม่เกินถึงหกเดือนหรอก

ถ้าเป็นนักกีฬาพวกนี้สมัครเล่นเนี่ย

คือมิ้วอยู่แคมป์ตลอดเวลา

ว่าเราเข้าใจก็คือจุดสูงสุดของ
นักกีฬาสมัครเล่นหรือว่านักวิ่งสำหรับผมอะ

ดูแลครอบครัวเราแล้วก็เรื่องหน้าที่การงาน
มันคนละเส้นกับนักกีฬาอาชีพนะ

คนละเส้นนั้นเราคงไม่ได้บอกว่านักบอลเก่งกว่านักวิ่งไม่ใช่อย่างนั้น

มันต้องยอมรับก่อนนะว่า นักกีฬาสมัคร เล่น อืมใช่ พี่

หนึ่งอิ่มตัวสองเบื่อสามทำไมมันถึงไป

ต้องไปหยิบเหรียญแล้วมันไม่ใช่เพียงแค่เหรียญทองแดง

เหรียญทองเนี่ยอัดฉีดมันเยอะมาก

เราเข้าไปแล้วเราอยากติดทีมชาติ

เราอยากได้เงินเราอยากได้หน้าที่การงานที่มั่นคง

ผมอาจจะติดเยาวชนทีมชาติมาไว

ก็น่าจะถึงเวลาถึงถึงจุดของเราแล้ว
เพราะว่าเกิดโรคระบาดโควิดก็

ก็มีรุ่นน้องรุ่นใหม่ที่เขาซ้อมตลอด
กับผมที่แบบซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้าง

ที่เราต้องไปทำงานสองก็คือ
เราไม่สามารถพักผ่อนให้เต็มที่

คือตอนเนี้ยผมอะยังเล่นกีฬาในประเทศอยู่

กีฬาชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วก็หลักๆคือกีฬากองทัพ

จนถึงกองทัพแล้วก็ส่งจากกองทัพไปให้ทีมชาติไทยต่อไป
อย่างพวกวิ่งเนี่ยพวกสายกรีธามีไหม?
จริงเดี๋ยวนี้มันวิ่งมันแยกไปหลายแขนงเนาะ
อันนี้อาจจะเป็นสายพวกเชิงเป็นความเร็ว

พี่เจไม่ใช่เป็นคนแรกที่ถามผมเรื่องนี้

ผู้ปกครองของน้องๆที่แบบอยากให้ลูกหลานของเขา

เพราะว่าถ้ามองอีกมุมต่างประเทศ
เขาจะไม่ให้ลูกหลานของเขาอะมาเล่นกีฬาแบบเจาะจงเลยตร
ต้องเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กต้องเล่นวิ่งตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก
คือเขาจะมาสอนทักษะเรื่องความเร็วเรื่องความคล่องตัว

ผมก็คิดอยู่ว่าโอเควันหนึ่งถ้าสมมติว่า
ผมมีจุดที่ผมอยากเป็นเป็นเป็นโค้ชหรือว่าเป็นผู้ฝึกสอนใครสักคน

แต่ตอนนี้ผมยังมีความรู้สึกว่าไม่ไม่มั่นใจในตัวเอง

กลัวแบบคนที่ศรัทธาในตัวเราคิดว่าเอ๊ะ
มาซ้อมกับมิ้วน่าจะประสบความสำเร็จ
แต่ว่าเรายังไม่มีความมั่นใจขนาดนั้น

จริงพื้นฐานของทุกกีฬามันมาจากการวิ่งหมดเลยนะครับ

จริงมิ้วน่าจะมีความรู้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อทุกมัดด้วยซ้ำไป
แต่ว่าจะซ้อมยังไงเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณจะไปดีไซน์โปรแกรมยังไง

เฮ้ยมิ้วไปสอนไปสอนพี่หน่อย

อ่านึกออกครับ อารมณ์สมมุตินะหมดโควิด เยอะเลย

แล้วไปต่อเนี่ยจบที่เอเชียนเกมสวยในมุมของมิ้ว

เราเราพอแล้วจุดหนึ่งเพราะอะไร

ผมมั่นใจนะด้วยร่างกายของผมตอนนี้
พี่ก็เห็นว่าโอ้โหถอดเสื้อมาคือทุกอย่างมัน
จริงมันพร้อมนะ อาการบาดเจ็บไม่มีถูกไหม ครับ ไม่มีครับ
ไม่รู้ว่าจริงๆอะปีนี้จะได้แข่งอีกหรือเปล่า
คือตอบไม่ได้ว่าเอาถ้าโรคระบาดกลับมา

เราอาจจะผมอาจจะเสียเวลาตรงนั้นอีกประมาณแบบ หกถึงเจ็ด เดือนอีก

กับเราไม่ได้ทำอะไรเราก็ต้องมาเอ่อเก็บตัวซ้อมกีฬา

คือผมคิดเป็นช็อตเป็นช็อตแล้วอาจจะแบบวางแผนอนาคตแล้วยี่สิบเก้า
พี่เจก็เริ่ม เยอะเลยนะตอนติดเยาวชนทีมชาติรอบแรกก็คือตอนอายุสิบหก ครับ
มีแต่คนทักอุ้ยอายุอายุยังน้อยเลยยังเด็กอยู่เลยยังเล่นได้อีกสิบปี
วงการกรีธาบ้านเราอย่างนี้ มันมีช่วงหนึ่งที่มันประสบความสำเร็จต่อเนื่องกับทีมผลัดนะ
สี่คูณหนึ่งร้อยคือมันเป็นแบบเครื่องหมายการค้าไปแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งชายทั้งหญิงอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ดีมันก็หายไปปัญหามันเกิดขึ้นจากเรื่องอะไรในเชิงทั้งการพัฒนาเองหรือว่าตัวของนักกีฬาด้วย
ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์การกีฬา เพราะผม มองว่าตอนที่ผมไปได้ไปเก็บตัวที่ต่างประเทศ
ตอนที่ทางสมาคมกีฬาทาง ลุงเล็กลุงใหญ่ได้ให้โอกาสทีมสี่คูณร้อยชายได้ไปเก็บตัว
คือทุกๆอย่างใน การ ดูแลนักกีฬาของเขาทั้ง physio ทั้งเครื่องเล่น
คืออุปกรณ์ที่สามารถเอามาใช้ประยุกต์ในการสร้างความแข็งแรงอะ
คือมันจะค่อนข้างแบบเทคโนโลยีค่อนข้างค่อนข้างคือพัฒนามาก อ่า
ประเทศที่เขามีกำลังโอเคเขาอาจจะซื้อไว้ให้นักกีฬาทุกที่ทุกสมาคมทุกสนาม
เพื่อที่แบบพอเสร็จแล้ว cool down เสร็จก็สามารถ recovery ได้เลย
ในการฟื้นตัวของเขาอะก็ถือว่าได้เปรียบเราค่อนข้างเยอะแล้ว
กรีธาเนี่ยมันเป็นกีฬาที่บางทีก็น่าน้อยใจเหมือนกันนะ
มันยากคนอื่นมากไม่รู้ว่ากีฬาอื่นเป็นหรือเปล่า
แต่กีฬานี้ซ้อมน่าจะหนัก
หนักมากแต่มันแข่งแบบแป๊บเดียวอะมิ้ว ใช่ใช่

คือเมื่อก่อนอะ false start อะมันจะมี สอง ครั้ง
ก็คือถ้าครั้งแรกถ้าใครฟาวล์อะจะโดนใบเหลืองหมดเลย
ถ้าใครฟาวครั้งที่สองก็จะโดนใบแดง

แต่ปัจจุบันเมื่อตั้งแต่ปี
แล้วก็ช็อตนั้นผมยังจำได้คือ
ยูเซนโบลต์แชมป์โลกเจ้าของสถิติโลกก็คือ
รอบคัดเลือก รอบรอง เขามาเต็งหนึ่งตลอดเลย
เขาจ็อกแล้วจ็อกอีกเขาก็เวลาเป็นสถิติอยู่ที่หนึ่ง
มารอบชิงเขาออกฟาว

วิ่งประคองในรอบก่อนๆมาเพราะรู้อยู่แล้วว่ากลับมา
เต็มเออกูใส่เต็มรอบนี้แน่นอนแล้วก็สุดท้ายไม่ได้แข่ง
ครับมันวิ่งสี่คูณร้อยมันก็ซ้อมมาอย่างดี
อยู่ดีซ้อมกันมาก็กูก็ส่งมาให้มึงไม่โดนทั้งไม้ตกอะไรเงี้ยมันก็มีเราก็ มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
บางทีนำมาแล้วนำมาสามไม้แล้วยังไงให้แชมป์แน่นอน

คือคนที่เชียร์เราเขาจะเห็นตอนที่เราส่งไม้วันแข่งอย่างเดียว
แต่จริงๆแล้วอะการที่ผมรับส่งไม้ผมตีเป็นพันครั้งหมื่นครั้งเลยนะ
ถ้ารวมแบบทั้งปีก็วันหนึ่งผมตีไม้ไม่ต่ำกว่าสิบเที่ยว
แล้วสิบเที่ยวเราต้องวิ่งใช้ร่างกายเราประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด
คือมาเอ้ยเอ้ยก็คือตีไม้ตีไม้แบบวิ่งผลัดรับส่งกันตลอด
จึงทำให้เกิดความชำนาญก็คือรู้กันแล้วอะคือแบบ
พี่เจส่งมาให้ผมอะเราทำกันแบบนี้โอเคเราคุยกัน เดี๋ยวเจอกันจุดนัดพบนะ
ก็คือถ้าออก mark อะประมาณ สิบเจ็ด เมตรถึง ยี่สิบ เมตรอะ
ถ้าพี่เจยังไม่ส่งให้ผมผมยังไม่ยินเสียงพี่เจ
ผมไม่ต้องใช้เซนส์แล้วว่าต้องเบาแล้วนะ
แต่ว่าผมจะไม่หันไปมองข้างหลังนะจะไม่หันไปมองข้างหลังมันจะเสียจังหวะ
แล้วก็ไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งก็ไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้แล้ว
ผมเคยเจอนะเอ่อทีมเต็งด้วยเต็งหนึ่งเลย
ก่อนแข่งหนึ่งชั่วโมงมันต้องมีใบรายชื่อนักกีฬาสี่คน
แล้วไปวอร์มคนหนึ่งมีอาการเจ็บต้องถอนทั้งทีมนะครับ
ผมไม่ทราบว่าแบบหลายๆคนทราบไหมแต่ผมคิดว่า
มันก็แบบเสียวตลอดเวลาเสี่ยงตลอดเวลา
เออจริงเพราะว่าตั้งแต่ซ้อมมามาถึงวันแข่งก็ต้องมาลุ้นอีก
ว่ามีใครเจ็บไหมเพราะว่าบอลเนี่ยส่งพลาด

เดี๋ยวประตูหรือว่ากองหลังมึงก็เคลียร์ให้กูหน่อยแล้วกัน
ก็บอลตะคริวก็อะเดี๋ยวเปลี่ยนตัว อะ เออเปลี่ยนตัว
คือมันไปตามเวลาทั้งหมดแล้วมันก็แข่งแป๊บเดียวถ้า
ถ้าคุณได้ยินเสียงปุ๊บปั้งแล้ววิ่ง

มีเหตุการณ์ไหนบ้างที่คิดว่าไม่เคยเล่าเลยอะ

กูผ่านมาได้ยังไงวะแล้วมันยากมากเลย
แต่คนดูไม่รู้มารู้อีกทีในวันที่เราแบบประสบความสำเร็จแล้ว

คือเรามาเต็งหนึ่งเลยเราชนะจีนด้วย
เวลาเราชนะจีนแต่อยู่คนละฮีตกัน
ทุกอย่างมันก็มาโถมที่เราแล้ว
เพราะเราเป็นเป็นกัปตันตอนนั้น
ทางผู้ใหญ่ก็คาดหวังแล้ว

ทุกคนปกติอะตอนวอร์ม
คือก็จะคุยกันคือสนุกสนานแต่วันนั้นมันเป็นอะไรที่เงียบมาก
ไม่มีใครคุยกันเลยเพราะว่ากดดันและอีกอย่างหนึ่งบางคนก็
คือผมอะตะคิวจะขึ้นน้องเขาก็คือตะคิวจะขึ้นเหมือนกัน
แล้วพอตะคริวจะขึ้นอะ ผมต้องทำยังไงให้แบบร่างกายอบอุ่นตลอด
ใส่เสื้อผ้า สามสี่ ชั้นแต่คิ้วจะขึ้นผมคิดในใจโอ้โห
จะวิ่งถึงไหมเนี่ยจะวิ่งถึงไหมว่าจะส่งไม้ถึงน้องไหม
น้องก็เพิ่งมาแชร์กับผมตอนที่หลังว่าพี่มิ้วผมตะคริวขึ้นแล้วนะ
แต่ดีที่แบบตอนที่ผมรับไม้จากพี่มันไม่ขึ้น
นั่นแหละผมเลยคิดว่าโอ้นั่นถ้าตะคริวขึ้นก็คือแบบ
เราก็ไม่ได้เหรียญเราที่ซ้อมมาทั้งปี ก็คือเป็นกลับเป็นศูนย์
คือเหตุการณ์แบบนี้คือแบบมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
เราต้องสู้อย่างเดียวแล้วก็พยายามแบบไม่กังวลก็คือแบบ
ทำให้ดีที่สุดไม่กังวลทำให้ดีที่สุดจน
วันนั้นรอบชิงโอเค เราก็ถือว่าโชคยังเข้าข้างก็คือ
เอาเหรียญทองกลับมาให้ ประเทศไทยได้แต่ว่าตอนนั้นอะ
นี่ถ้าแบบเกิดอะไรขึ้นนี้ เราจะรู้สึกแย่จนถึงวันเนี้ย
ก็คือแบบเพื่อจะโทษเราไม่นะอะไรอย่างเงี้ยคือคือคิดไปหมด

สำหรับผมผมวิ่งด้วย feel ของผม
ผมซ้อมยังไงผมก็จะวิ่งแบบนั้นจะไม่กดดัน
ยิ่งกดดันตัวเองก็เหมือนเราแบบว่าแบกตัวเอง
ทำให้เราวิ่งไม่พลิ้วเราวิ่งด้วย feeling

เราทำให้เหมือนซ้อมแล้วก็วันซ้อมอะ
เราก็ทำให้มันแข็ง แล้วทุกอย่างมันจะเป็นอัตโนมัติเอง

ตัวเลขที่เคยได้แชมป์อะเหรียญซีเกมอะ
ตัวเลขซ้อมมาแข่งเคยตัวเลขซ้อมดีกว่าไหม?
ผมว่าสำหรับผมคือว่า แมตช์
แมตช์ที่ไม่ใช่แบบมหกรรมแมตช์ที่ไม่กดดันอะจะดีกว่า
ไม่กดดันกดดันอะไรบ้างกดดันรายการอะไรบ้าง

เกมชิงแชมป์เอเชียเอเชียนเกมจะกดดันมาก
ถ่ายทอดแล้วมีคนไทยดูทั่วประเทศ

นานาชาติทั่วไปสถิติสถิติหรือว่าเวลาเราอะจะดีกว่า
อะไรบ้างที่แบบว่าคิดว่าอยากจะพูดทิ้งไว้
ไม่ใช่ให้กับน้องเดียวแต่ว่าพูดให้กับ
วงการกรีธาในมุมที่แบบ
จิรพงศ์มีนาพระเคยเคยพลาดมาแล้วไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก

ถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว
คือโดยส่วนตัวผมก็เคยโดนแบน
ซึ่งตอนนั้นผมกลับมาจากซีเกมที่มาเลเซีย
เพราะตอนนั้นพี่ก็คิดว่าไอ้มิ้วมันนำน้องเที่ยวแน่เลยแต่เราคุยกัน
แบบหัวเราะเนอะป่ะเพราะเราคุยในสไตล์ว่าคือจิรพงศ์มีนาพัฒน์มันก็เป็นคน relax อยู่แล้วสบายๆกับพี่นักข่าวก็เป็นสไตล์แบบนั้น
แล้วตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเออไหนลองเล่าให้ฟังสิ โอ้ตอนนั้นขำไม่ออกนะครับแต่ตอนนี้ก็เล่ากันได้เพราะเรื่องมันผ่านไป เจ็ดปีแล้ว มันผ่านไป แล้วใช่
ทีนี้ผมก็ไปกินข้าวนี่แหละไปกินข้าว
ตอนนั้นกลับมาประมาณ ตีหนึ่งตีสอง
แต่จริงๆผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะหนีเที่ยว
เพราะว่าถ้าตั้งใจหนีก็คือหนีแล้วออกไปเลย
แล้วค่อยกลับมาพรุ่งนี้เช้าก็ได้ใช่ไหม
แต่ทีนี้ผมก็ออกไปกินข้าวกลับมาประมาณตีหนึ่งกว่า

แล้วทีนี้คือผมก็ไม่รู้อะไร
คือวันดีคืนดีทางสมาคมก็ไปเปิดกล้องวงจรปิด
นั่นแหละครับคือต้องเข้าใจว่ายุคเทคโนโลยีสมัยเนี้ย มันไกลแล้ว
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วกล้องวงจรปิดคงไม่มี
แต่ อันนี้จะถามจริงปกติเราก็รู้ว่ามันมีกล้องวงจรปิดถูกป่ะ
ทราบครับแต่ว่าสิ่งที่ผมผิดอะวันนั้นก็คือ ลุงเล็กอะมานั่งคุยแล้วบอกว่า
เราจะมีการเก็บตัวนะเราจะไม่มีการแบบว่าให้ออกไปข้างนอก
ทุ่มครึ่งก็คืออยู่ในที่พักแล้ว
ก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อนทางสมาคมก็จะให้พักประมาณ สามสี่ เดือน

ซึ่งเราก็อยู่ในแคมป์ก็ไปท่องไปเที่ยวก็ปกติใช้ชีวิตได้ช่วงนั้น
แต่ด้วยโอเคคือเราแหกกฎณวันนั้น
กฎที่ทางสมาคมได้ตั้งตั้งขึ้นมาโอเคก็
ยอมรับกันไปก็โดนแบนไปประมาณหนึ่งปี

ถ้ามองย้อนกลับไปอีกผมก็ผมมีโดนแบนสองรอบ
รอบแรกก็คือตอนนั้นน่าจะน้อยใจ

คือแกก็บอกว่าโอ้มิ้วตอนเด็กๆนี้แบบ
แบบถ้า ผมไม่ใจร้อนมันคงจะมีอะไรที่แบบ เรื่องเรื่องกีฬาในการพัฒนา

นั่นแหละแกก็เตือนผมเพราะว่าในการใช้ชีวิตต่อไปอะ
มันก็ทำให้ผมใจเย็นลง ไม่วู่วาม
คือผมก็น้อยใจแหละนะบางเรื่องแต่ผมก็ขอไม่พูดแล้วกัน
ผมก็เลยขอตัวป๋าครับผมขออนุญาตถอนตัวทีมชาติ
ตั้งแต่นั้นแหละโอ้โห
งั้นเลยเหรอ ถอนตัวทีมชาติ ไปบอกเขาเนี่ยนะ ใช่ใช่ใช่
คือลุงเล็กนั่งประชุม แล้วก็นักกีฬานั่งข้างล่าง
ผมว่าครับป๋าครับผมขออนุญาตถอนตัวทีมชาติ
มันก็เกิดความท้าทายกับเราเพราะว่าหนึ่งเพื่อนเขามีแมตช์แข่ง
แต่ผมไม่มีแมตช์แข่งเลยผมกลับมาซ้อมซ้อมซ้อมซ้อม
นั่นคือโดนแบนรอบแรก รอบสองก็ที่หลังกลับจากมาเล
ตอนเนี้ยคือของมิ้วก็มาอยู่ในจุดๆนั้นแล้ว
คือเราไม่ใช่เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยแล้ว
เราเลยเข้าใจว่า

น้องเล่นไปเถอะกีฬาเดี๋ยวก็ไม่นานก็ต้องเลิกแล้ว
ผมไม่คิดว่าระยะเวลาที่ผมอายุ สิบหก จนถึงอายุ
ยี่สิบหก ผมหยุดเล่นกีฬาทีมชาติ

ที่เราโลดเล่นอยู่ในวงการกีฬาของบ้านเราอะ
มันมันสามารถพลิกชีวิตให้ผมได้เยอะมากทั้ง

ผมก็อดไม่ได้นะครับเพราะว่าสงสัยมานาน
ใครเป็นคอหอยนางรมน่าจะพอเห็นกันบ้างว่า
มิ้วเองก็เคยทำธุรกิจขายหอยนางรม

คนในวงการกีฬาหรือแม้แต่วงการบันเทิง

ในชื่อว่าวิ่งกินหอยตามคอนเซ็ปต์ชีวิตของเขา

เกิดอะไรขึ้นไปฟังคำตอบนี้ทิ้งท้ายกันหน่อยครับ
ธุรกิจตอนนี้ก็มีหอยนางรมก็เหมือนช่วงนี้ก็

ก็เดี๋ยวดูช่วงก่อนว่าจะเป็นช่วงเดือนไหนครับ

คือหอยนางรมก็คือทุกปี

หอยโตไม่ทันเพราะว่าด้วยการบริโภคตอนนี้

ชาวต่างชาติเขาก็หันมากินหอยนางรมมาเยอะแล้ว
แล้วที่พี่ไปกินตามพวกร้านอาหารที่มันยังมีอยู่ในช่วงเดือนที่มิ้วบอก

คือสดแต่ว่าอาจจะไม่ใช่หอยสุราช อ๋อ

จะเป็นหอยระนองหรือว่าหอยพังงา

หอยพังงา หอยระนอง หอยสุราษฎร์ต่างกันยังไง
ก็คือเขาบอกว่าน่าจะเป็นที่น้ำ
เหมือนกับเอ่อถ้าเป็นอำเภอกาญจนดิษฐ์

น่าจะเป็นแหล่งที่น้ำแล้วก็แบบ

หอยตัวตัวใหญ่เนื้อสวย
แล้วก็หอยแบบเนื้อใสสีขาว

แล้วก็ที่ผมเคยลองกินน่าจะแบบ

ผมไปที่ไหนมีหอยผมกินหมดเลย